คุณผู้ชมค่ะมาดูข่าวนี้กันบ้างดีกว่า
เป็นภาพที่เห็นแล้วบอกเลยโอ๊ยคุณยิ้มแก้มแตกอะ
สำหรับช็อตเด็ดครอบครัวสุขสรรค์นะคะ

ว่าวันนี้จะไปรับคุณสามี

ก็ยอมใจอ่อนลงภาพครอบครัวครั้งแรก

คือก่อนหน้านี้เนี่ยคุณแพทย์ถูกกดดันมากเลย

เราต้องให้เวลาเขานิดนึงนะคุณนะ
เพราะว่าคือเขาก็ห่างกันมานานพอสมควร

กลับมาเป็นครอบครัวเนี่ยมันไม่ใช่ง่าย
ก็ต้องกลับมาปรับจูนกันอีกเล็กน้อยนะคะ

ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะความรู้สึกให้ก็เหมือนเดิมด้วย

เรสซิ่งเริ่มฝึกพูดแล้วนะป๊าป๊า น่ารัก ป๊าป๊า

รอลุ้นภาพครอบครัวกันอยู่นะคะ